เหตุการณ์นี้ก็ไม่น่าเชื่อที่นครปฐมนะฮะพ่อค้าขายไก่อบฟางชื่อดังด้วยไม่รู้ว่าท่านเคยทานกันหรือเปล่าเขาถูกยิงเสียชีวิตนะครับมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับพ่อค้าขายไก่อีกคนนึง นี่มายิงกันตายถึงที่บ้านเลย นี่ฮะ ร่องรอยคราบเลือดต่างๆนะครับเหตุการณ์เอืม กิดขึ้นเช้าวันนี้ฮะเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนี่สภ.นครชัยศรีมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่า
ถูกยิงจนเสียชีวิตนะฮะคือที่ถูกยิงเข้าไปเนี่ยกระสุนเข้าไปสิบกว่านัดนะครับ
บ้านนี้อยู่ที่หมู่สองตะบนบางกระเบาอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเปิดเป็นโล่งนะ
ถนนหน้าบ้านเนี่ยกองเลือดแบบเต็มเลยนะฮะ
มีกระสุนเก้ามมสองปลอกตกอยู่ทางเดินเข้าตัวบ้านมีอีกสามปลอก
มีหัวกระสุนหนึ่งหัวด้วยหน้าบันไดมีอีกสองปลอกใต้ถุนบ้านเจอปลอกกระสุนอีกสองปลอก

แล้วก็กองเลือดกองใหญ่เลยนะฮะส่วนคนเจ็บเนี่ยสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
คนที่ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสชื่อนายธรรมรัฐจีนสืบสายชื่อเล่นชื่อจ๊าบ
นี่ฮะอายุสี่สิบสี่ปี เขาเป็นพ่อค้าขายไก่อบฟาง นะเป็นลูกของเจ้าของร้านลุงพินไก่อบฟาง ค่ะ
เป็นลูกชายของลุงพินเลย คือลุงพินไก่อบฟางเนี่ยได้รับการขนานนามว่านี่เป็นสุดยอดไก่ที่อร่อยที่สุดในนครชัยศรีแล้วนะ
ที่นครปฐมนี่ฮะไก่อบฟางลุงพินป้ารินนครชัยศรี
นายธรรมรัฐหรือว่าจ๊าบเนี่ยถูกยิงเข้าไปกระสุนเนี่ยเข้าด้านหลังทะลุข้างหน้านะฮะเหนือหน้าอกหนึ่งนัด
ราวนมซ้ายอีกสามนัดที่หน้าท้องกับแขนซ้ายนี่ก็มีบาดแผลอีกหลายแผลบาดเจ็บสาหัส สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุ ชื่อนายประยงชูวงวานอายุห้าสิบหกปี เป็นลูกจ้างของร้านขายไก่สด อยู่ใกล้ๆกับบ้านของผู้ตาย นี่นะฮะ
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น ถึงยิงกันตายขนาดนี้
ตำรวจวันนี้ก็มาเก็บ หลักฐานต่างๆเพิ่มเติมยังกันพื้นที่อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยกับร้านขายไก่สดที่ผู้ก่อเหตุทำงานอยู่ห่างกันแค่ห้าสิบเมตร

คุณเนติชาวได้คุยกับลุงโอเล่ลุงโอเล่นี่เป็นลุงของผู้ตาย
บอกว่าเช้าวันนี้เนี่ยลุงอยู่ในบ้าน ส่วนจ๊าบหลานชาย ออกไปทำงาน
หลังจากกลับมาถึงบ้านเนี่ยได้ยินเสียงหลานชายกับผู้ก่อเหตุคือนายประยงเนี่ยมีปากเสียงกัน
ตอนเช้าวันนี้นะเจ็ดโมงกว่า แล้วหลานชายเนี่ยกำลังจะเดินเข้าบ้าน
จังหวะหันหลังให้กับนายประยงคนก่อเหตุเนี่ย
นายประยงเนี่ยชักปืนขึ้นมายิงใส่หลานชายเจ็ดแปดนัดด้วยกัน
จนหลานชายเนี่ยดิ้นทุลนทุลายแล้ววิ่งหนีตายเข้าบ้าน
ผู้ก่อเหตุยังวิ่งมาตามยิงอีกสามนัดนะฮะ
หน้าบ้านนี้ยิงเจ็ดนัดวิ่งตามมายิงในบ้านอีกสามนัด
พอยิงเสร็จนายประยงเดินออกนอกบ้านแล้วขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
ลุงโอเล่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นคนร้ายจะหนีเนี่ยวิ่งไป
ดึงจับท้ายรถจักรยานยนต์เอาไว้จะไม่ให้หนี
แต่ว่านายประยงเนี่ยหันมาชักปืนขึ้นมาขู่บอกไม่งั้นยิงนะ

นี่ลุงโอเล่ก็เลยต้องปล่อยฮะ ไปหาที่หลบ
สุดท้ายคนก่อเหตุก็เนี่ยฮะหลบหนีไป
แล้วเขาก็วิ่งออกไปปากทางนะครับ

ผมช่วงนั้นผมก็เลยไม่คิดอะไรผมก็ต้องเอาหลานไปหาหมอ

ปัญหาได้ข่าวว่าคนคนยิงอารมณ์ร้อน
เขาอาจจะมีปากมีเสียงกันผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ
แต่เขาอาจเป็นคนอารมณ์ร้อน
ส่วนน้องเมียของผู้ตายนะฮะชื่อว่าคุณฮาร์ดนะครับ
บอกกับคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
บอกว่าได้ยินเสียงพี่เขยมีปากเสียงกับผู้ก่อเหตุนานสักห้านาทีได้
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ชักปืนขึ้นมากระหน่ำยิงพี่เขยเลย
เท่าที่จับใจความได้เนี่ยที่ฟังเขาเนี่ยตอนโต้เถียงกันเนี่ย
เหมือนกับเป็นเรื่องการขับรถกวนกันอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วเมื่อคืนนี้สุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ที่บ้านนี่มันหอนเป็นชั่วโมงนะปกติไม่เคยหอนอย่างนี้เลย
ไม่รู้ว่าจะเป็นลางหรือเปล่าเนี่ยฮะเช้ามานี่เกิดเรื่องเลย ถ้าคุณจะเคลียร์ปัญหา
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป ได้เบาะแสมานะครับว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
ตัวของผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเขาไปทะเลาะกันที่ปั๊มน้ำมันใกล้กับวัดกลางบางแก้วมาก่อนนะฮะ
นี่ฮะ ก็เลยลองไปตรวจสอบหน่อยได้คุยกับพนักงานที่ปั๊มบอกว่าปกติ ผู้ก่อเหตุคือนายประยงนะ
กับจ๊าบนะผู้ตายนะครับ เขาก็มักจะมาเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้ช่วงเช้าวันนี้ทั้งสองคนเนี่ย
น่าจะมีเรื่องกันมาก่อนเพราะว่าตอนที่อยู่ที่ปั๊มเนี่ยผู้ตายเขาเข้าไปถามผู้ก่อเหตุประมาณว่า จำได้ไหม
วันนั้นเนี่ยขับรถเฉียวเขา ทีหลังเนี่ยขับเนี่ยขับรถเนี่ยขับให้แบบดีๆหน่อยนะ
แล้วเขาก็เถียงกันสักพักนึงแล้วก็แยกย้ายกันไป ไม่คิดเหมือนกันว่าจะไปยิงกันตายที่บ้าน ค่ะ
คนตัวใหญ่เนี่ยเขามาเติมลมใช่ไหมครับแล้วเขาเห็นคนตัวเล็กเติมน้ำมันอยู่เขาก็เลยวกไปถามว่าวันนั้นจำได้ไหมว่าที่ขับรถชนเขาหรือเฉียวเขาเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับเขาก็เกิดการโต้เถียงกัน
แต่คนตัวเล็กไม่ได้ตอบโต้อะไร คนตัวใหญ่เนี่ยเขาเขาก็พูดว่าคนตัวเล็กอะครับ เหมือนประมาณว่าขับรถที่หลังให้ดูหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ ครับประมาณนั้นครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหากันเมื่อเช้าเจอกันที่ปั๊ม ก็มีการโต้เถียงกันอีก แล้วก็ตามมาเจอกันที่บ้านอีกบ้านกับที่ทำงานเนี่ยบ้านผู้ตายกับที่ทำงานของคนก่อเหตุอยู่ห่างกันแค่ห้าสิบเมตร
จังหวะตรงนี้นะฮะแล้วเดินลงมาจากรถคงจะเห็นนายประยงคนก่อเหตุเนี่ยนั่นอยู่บนจักรยานยนต์มาเติมน้ำมันเหมือนกัน นะก็เลยเดินตรงไปหา
นี่ฮะ ทำท่าเหมือนกับ เนี่ยพูดคุยโต้เถียงอะไรกันเนี่ยฮะสักครู่หนึ่ง แล้วต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายขับรถออกจากปั๊มไปนี่เห็นไหมฮะนี่โอ้โหนี่เหมือน
ถอดรองเท้ามาด้วยแล้วก็โยนลงมาแล้วก็ใส่ใหม่ ซึ่งพนักงานที่ปั๊มบอกว่าเหมือนกับคุณจ๊าบเนี่ยเขาไปบอกว่าวันนั้น ขี่รถจะเฉี่ยวเขานะ คราวหน้าขี่ให้มันดีๆหน่อย
ผู้ตายก็พยายามไปดึงจักรยานยนต์ไว้ก็ถูกเอาปืนมาขู่อีก
ก็เลยหนีไปได้ทุกผู้ชมครับภรรยาของผู้ตายนะฮะคุณเกรดฤดี
หรือว่าคุณยุ้ย วันนี้มาให้ปากคำกับตำรวจนะครับ แล้วก็เล่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้คุณเนติชาวฟังแน่นอนว่าเธอยังทำใจไม่ได้
เธอเล่าให้ฟังทั้งน้ำตานะฮะบอกว่าเมื่อวานนี้ผู้ก่อเหตุ
ความจริงมาหาสามีถึงหน้าบ้านเลยนะแล้วสามียังพูดอยู่บอก
ไม่มีอะไรต้องเคลียร์กันแล้วจังหวะที่เรียกสามีเข้าบ้าน
มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด หลังจากที่สามีถูกยิงเนี่ย
สามีบอกว่าหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก ที่บ้านก็รีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลกันสุดท้ายเสียชีวิต
เราเรียกให้เขาเข้ามาเขากำลังเดินเข้ามาแล้วเสียงปืน
มันก็ดัง แล้วเขาก็วิ่งเข้ามาล้มลง
แล้วเลือดเขาก็ไหลเต็มบ้านแล้วเขาก็พูดว่าเขาไม่รอดแน่
ช่วยให้ตำรวจรีบจับตัวคนร้ายให้เร็วที่สุดค่ะ
เขาทำเกินไปเรื่องแค่นี้น่าจะค่อยคุยกันได้
ผู้ตายนี่เป็นลูกชายของลุงพินไก่อบฟางนะฮะ
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านผู้ตายแค่ห้าสิบเมตร เราได้คุยกับนายจ้าง
ของผู้ก่อเหตุนะฮะนายจ้างของนายประยงเธอบอกว่าความจริงแล้ว
ประโยงเขาก็เป็นคนทำงานดีอะนะแต่ใจร้อนนะ เท่าที่รู้เนี่ย
ประยงคนก่อเหตุกับผู้ตายเขาก็มีปัญหากันมาเป็นปีแล้วช่วง
เช้าเนี่ยนะผู้ก่อเหตุมาเอาเงินไปเติมน้ำมันรถแล้วไปเจอ
กันที่ปั๊ม แล้วทีนี้ก็เลยกลับมาต่อกันที่บ้าน คาดว่าตอนที่
กลับมาที่บ้านนี่แหละผู้ก่อเหตุเนี่ย คงจะไปเอาปืนนะแล้วก็

คนยิงกับคนตายใช่ไหมไม่มีเรื่องชู้สาวไม่มีเรื่องหนี้สิน
น่าจะเป็นเรื่องของแบบ ศักดิ์ศรีมากกว่าเนอะ อารมณ์เจอกันแล้วก็มีการ
คือพี่เขาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะนิ่ง แต่ฝ่ายวัยรุ่นอะเขาเป็นวัยรุ่นเราเข้าใจเนาะบางทีแบบอะไรเงี้ย
นายประยงชูวงวานอายุห้าสิบหกปีนะครับผู้ต้องหานะฮะที่ยิงเขาเสียชีวิตตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับ
ส่วนนี้คือผู้ตายนะฮะนายธรรมรัฐจีนสืบสายหรือว่าจ๊าบอายุสี่สิบสี่ปี
นายประยงเนี่ย สพนครชัยศรี ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะฮะ
ตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่นะครับ หลังจากก่อเหตุก็หลบหนีไป
ส่วนศพของนายธรรมรัฐตอนนี้ถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าติดเชื้อโควิดด้วยนะ
ทางญาติญาติก็เลยจะรอรับศพแล้วก็ชาปนกิจทันทีคาดว่าจะชาปนกิจวันพรุ่งนี้นะครับ ค่ะ